ท่านผู้ชมครับมาตามเรื่องที่ต้องบอกว่าสะเทือนใจคนรักแมวกันหน่อยนะฮะ
คนที่ไม่ได้เลี้ยงแมวได้ยินข่าวก็สะเทือนใจเหมือนกันนะครับ
แต่ก็ต้องตามหาความจริงกันหน่อยว่าตกลงแล้วความจริงมันเป็นอย่างไรกันแน่นะครับ
เอาเป็นว่าต้นเรื่องต้นทางของเหตุการณ์นี้เนี่ย
ที่โพสต์ข้อความแล้วก็รูปแจ้งเตือนในเพจ กลุ่มหาบ้านน้องหมาน้องแมวนะครับ ค่ะ
เขาก็โพสต์รูปโพสต์คลิปแล้วก็ข้อความไว้เยอะนะครับ
แต่เอาเป็นว่าสรุปว่า ได้ลงโพสต์ หาบ้านให้กับน้องแมวเอาไว้ เพราะว่าได้แมวมานะครับ
แล้วก็ได้มาหลายตัวนะแต่ว่าก็มีเคสหนึ่งมารับลูกแมวไปเป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ
ก็มารับลูกแมวนะลักษณะท่าทางตอนที่มารับที่คลินิก
บอกว่าเป็นน้องสาวของหมอเจ้าของเคสของคลินิกนะ
ลักษณะท่าทางคือคุยไม่รู้เรื่องพูดจาแปลกก็เอกใจแต่ไม่ได้คิดอะไรมาก
พอถามอะไรก็ตอบวกไปวนมาบอกจะเอาตัวผู้เอาที่เอาตัวที่เรียบร้อย
ก็ส่งลูกแมวให้แต่ก่อนออกไปลักษณะคือน่าจะเลี้ยงแมวไม่เป็น
อุปกรณ์ที่นำมาใส่ก็คือกล่องพัสดุแล้วก็เอาแมวยัดลงไปแล้วก็ปิดฝา
ทางเราก็ต้องเตือนว่าอย่าปิดแบบนั้นเดี๋ยวแมวจะหายใจไม่ออกแล้วเสียชีวิตเดี๋ยวมันจะตาย
หลังจากนั้นพอผู้หญิงคนนี้กลับไปสักสองชั่วโมงผู้ที่โพสต์บอกว่าก็พยายามโทรหา
เพื่อสอบถามความคืบหน้าความเป็นอยู่ของแมว
ซึ่งปกติแล้วคนอื่นที่รับแมวไปรับลูกแมวไปก็ไลน์หากันโทรหากันสอบถามกันได้ตลอด
แต่คำตอบของผู้หญิงคนนี้ที่ได้ก็คือบอกว่าเขาไม่ได้มารับแมวไปนะจำไม่ได้จำผิดคนแล้ว
พอฟังแบบนี้ก็เป็นแบบจะไม่ได้รับได้ยังไงก็คุยกันดิบดีเป็นคนมาเอาไปเองเธอก็เป็นคนให้กับ
ใช่มันก็เริ่มแปลกแล้วแถมยังบล็อกเฟสของเขาอีก
เขาก็เลยใช้เฟซบุ๊คของพี่สาวในการเสิร์ชหาจนพบว่าผู้หญิงคนนี้เขาก็ยังเปิดเฟซอยู่นี่
แต่ว่าบล็อกของคนที่เขาประกาศหาบ้านให้น้องแมว นี่แสดงว่ามีเจตนาอะไรไม่ดีหรือเปล่า ใช่ค่ะ อื
ก็เลยแจ้งยืนยันกลับไปใช้เฟซบุ๊คพี่สาวแจ้งยืนยันไปนะว่าที่ร้านของพี่สาวเนี่ยเขามีกล้องวงจรปิดนะ
ทึกไว้หมดนะที่คุณมารับแมวอะผู้หญิงคนนี้ถึงยอมรับว่าอ๋อเอาจำได้แล้วจำได้แล้วอะไรอย่างนี้
มาเอาไปจริงลืมไปว่ามาเอาแมวไปจริงว่าอย่างนี้
แต่ก็ยังต่อว่าประมาณว่าไม่มีมารยาทเลยเนี่ยโทรมารบกวนอย่างนู้นนี้นั้น
แล้วแมวนี่ก็ให้คนอื่นไปแล้วเพราะว่าเขาแพ้ขนแมวเลี้ยงไม่ได้
เพราะว่าแมวที่ให้มาเนี่ยมันไม่ใช่แมวไทยมันเป็นแมวขนยาว
คือซึ่งเจ้าของเนี่ยเขาแบบแทบจะแค่นหัวเราะออกมาเลยว่า
มันจะไม่ใช่แมวไทยได้ยังไงเนี่ยแมวบ้านแมวจรชัดเลย
บอกเนี่ยไทยบ้านล้านเปอร์เซ็นต์ แมวจรดีนี่เองแมวจรจัดเนี่ย
หาบ้านไม่ได้เนี่ยนะพฤติกรรมน่าสงสัยมากนะครับ
เธอก็บอกว่าเธอก็หนักใจมากนะสงสารแมวมากเพราะว่าไม่รู้เลยว่าทีนี้
แมวที่ให้ไปเนี่ยเป็นตายร้ายดีอย่างไรก็เลยโพสต์ภาพเอาไว้
ว่าใครเห็นแมวตัวนี้นี่เห็นไหมโอ้โหน่ารักเชียร์ช่วยแจ้งหน่อย
เผื่อจะเอาไปให้ใครอะไรตามที่เขาบอกหรือเปล่า
แล้วเขาก็ลงความคืบหน้าเพิ่มเติมบอกว่าตำรวจโทรมาแจ้งว่า
ผู้หญิงคนที่มารับแมวไปเนี่ยรอคนที่ให้แมวมาอยู่ที่สอนอเพชรเกษม
แต่แมวที่เอามาให้อยู่ในสภาพถูกทุบแล้วก็ตายแล้ว
โอ้โหเขาบอกว่าเขาในฐานะเป็นเจ้าของเคสที่ประกาศหาบ้านให้น้องแมวเนี่ย
โอ้โหบอกว่าสะเทือนใจมากรับไม่ไหวเลย
คือเขาบอกว่าแมวตัวที่เลือกให้ไปเนี่ยเป็นตัวสุดท้องของครอกนี้
แล้วเธอก็เอ็นดูมันมากเพราะว่ามันไม่ร้องโวยวายน่ารักเรียบร้อย

โอ้โหทีนี้แหละครับเราก็เลยต้องไปตรวจสอบกันหน่อยว่า
ความจริงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นหญิงสาวคนนั้นที่มารับแมวไปที่เป็นดีเจตามเทคตามผับ
เป็นหญิงสาววัยรุ่นเนี่ยทำอะไรกับแมวตัวนี้หรือเปล่ามันเกิดอะไรขึ้น

มันก็น่ารักน่าเอ็นดูเนี่ยคือมันเพิ่งจะอายุไม่เท่าไหร่เองค่ะเพิ่งเพิ่งเกิดด้วย

แล้วก็เป็นคนส่งมอบแมวให้กับดีเจสาวคนนั้น
ชื่อว่า คุณอิสรพรนะฮะ บอกว่าเธอเนี่ยมีอาชีพ ฟรีแลนซ์ทำงานด้านออกแบบ
พี่สาวเป็นสัตวแพทย์ ตอนนี้ก็ได้นำซากแมวไปผ่าพิสูจน์
ที่สถานพยาบาลสัตว์เอื้ออังกูลแล้วแล้วก็เล่าเรื่องราวต่างให้ฟัง
เกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นบอกว่าคลินิกพี่สาวมีแม่แมว
มีลูกสี่ตัว มาทำหมันมีคนเอามาทำหมันทำหมันแล้วก็จะพาไปปล่อย
กับพี่สาวก็เลยบอกว่าเดี๋ยวหาบ้านให้เอง
แล้วก็เป็นเรื่องราวอย่างที่เกิดขึ้นแล้วครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่ามีผู้ที่มาติดต่อขอรับน้องแมวไปนะโทรศัพท์มาแล้วก็มารับส่งมอบกันนะครับ
อายุประมาณหนึ่งเดือนสองสัปดาห์เป็นแมวตัวผู้ที่มอบให้ไป
เมื่อวันที่สิบเจ็ดตุลาคม รับมอบกันที่คลินิกรักษาสัตว์แห่งหนึ่งย่านสุขาภิบาลหนึ่งนะฮะ

วันที่สิบเจ็ดค่ะประมาณสองทุ่มก่อนหน้านั้นก็ติดต่อมา ก่อนสักประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงล่วงหน้านะคะว่าจะเข้ามารับแมวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ขอรับอุปการะน้องที่เป็นตัวผู้อะไรอย่างนี้ค่ะ
ใช่ก็ระบุว่าขอเป็นตัวผู้แล้วก็แต่เขาระบุตั้งแต่แรกตั้งแต่เห็นภาพค่ะว่าขอเป็นตัวสีขาวส้ม
ก็ขอตัวนี้สีขาวส้มหางยาวหรือเปล่าถ้าหางไม่ยาวไม่เอาแล้วก็บอกอ๋อน้องหางยาวค่ะ
เข้าวันที่สิบแปดเนี่ยเราก็ยุ่งทั้งวันนะคะจนช่วงประมาณสักสี่ทุ่มเราเราก็นึกขึ้นได้เฮ้ยว่าคนนี้ไม่ติดต่อมาเลยทั้งวัน
ในขณะที่เคสอื่นๆเนี่ยส่งภาพแมวน้องกินอะไรยังไงมาตลอดค่ะ
เราก็เลย ตัดสินใจโทรโทรเข้าไปหาก็นานอยู่กว่าจะรับสายอะจนจนรับสายคำถามแรกเราก็ถามเขาว่าเป็นยังไงบ้างคะน้องแบบทานข้าวได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้าง
คำคำตอบแรกที่เขาตอบเรามาก็คือจำผิดคนหรือเปล่าไม่ได้มารับแมวมีมีพยานแวดล้อมที่เห็นนะก็คือหมอที่อยู่ที่ร้านแล้วก็เรามีกล้องวงจรปิดนะว่าคุณเข้ามาคุณแนะนำตัวกับเราว่าเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็เลยอ๋อยอมรับกับเราว่าเออโอเคเข้ามารับเข้ามารับจริงแต่ว่าตอนนี้ให้น้องแมวกับคนอื่นไปแล้วนะเพราะว่า ไม่สามารถเลี้ยงได้เพราะว่า แพ้แพ้ขนแมวเขาแจ้งมาอย่างเงี้ยนะคะว่าเราแพ้ขนแมวอะอีกอย่างน้องเป็นเป็นแมวพันธุ์ เขาแจ้งกับเราว่าน้องเป็นแมวพันธุ์ซึ่ง คุยตั้งแต่แรกแล้วว่าน้องเนี่ยเป็นแมวจรที่ถูกแม่ถูกเอามาทำหมัน
มาทำเนี่ยจะจะเอาไปปล่อยนะก็เลยหาบ้านให้อะไรเงี้ยตั้งใจโพสต์ลงในกลุ่มที่หาแมวเบื้องต้นเลยทันทีว่า เนี่ยขอเตือนภัยแล้วก็ ขอใครก็ตามที่ทราบรู้จักคนคนนี้ ช่วยติดต่อมาทีตอนนั้นยังไม่มีภาพเขานะคะจนจนได้แบบมีคนหวังดีอะส่งภาพเขามาให้หน้าตาเป็นยังไงก็เลยเริ่ม มีคนนะคะแบบ ที่เป็นผู้เสียหายเหมือนกันว่าเขามาขอรับแมว
สเปคเดียวกันขอเป็นตัวผู้หางยาวอะไรอย่างเงี้ยติดต่อเข้ามาเยอะมาก สภาพ
สภาพที่มาคือเน่าแล้วอะมีกลิ่นเหมือนตายมาแล้วประมาณวันหนึ่งแล้วก็
ไหล่ข้างขวาเนี่ยมีรอยกรีดของของมีคม บริเวณช่วงท้องน้องลงไป
กล้ามเนื้อขาเนี่ยเหมือนถูกของมีคมกรีดออก
หมดเลยแบบอวัยวะสำคัญข้างในเช่นหัวใจอันนี้ทราบจากพี่นะคะ
หัวใจ หัวใจอยู่ไหมปอดลำไส้อวัยวะภายในคือหายไปหมด
แล้วก็กล้ามเนื้ออะไรก็หายหายไปหมดเลยเหลือแค่เหลือแค่ข้างบนตามภาพที่ตูนโพสต์ในเฟซค่ะ
มีหัวอะไรอย่างเงี้ยหัวก็แบบเหมือนถูกทุบมันมันเละมันสภาพแม่งไม่น่าดูเลยอะ
อืมมันมาแบบเราดูว่าดูแล้วมันไม่น่าจะใช่หมากัดไม่น่าจะใช่รถชนอะ
คือมันเหมือนถูกล็อกออกไปทั้งตัวเลยอะ ซึ่งถ้าหมามันกัดมันกระดูกมันคงแตก
มันคงแหลกไปแล้วคงกินไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่แบบไปเอามาได้แล้วสภาพตัวน้องแม่งแบบ
อมแมมเหมือนแบบ อยู่บนซากอยู่บนดินโคนอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมด
คือหญิงสาวคนที่เป็นดีเจแล้วรับแมวไปแล้วเอาแมวมาส่งคืนที่สอนอเพชรเกษมในสภาพตายแล้วเนี่ย

ที่นำมาส่งคืนก็เพราะว่า คุณอิสรพรเนี่ยพอติดต่อไม่ได้ไม่รู้ความเป็นอยู่ของแมวเป็นตายร้ายดีอย่างไรเนี่ย
ก็เลยบอกว่ามีหมดนะคลิปเสียงคลิปภาพวงจรปิดหลักฐานต่างเนี่ย
คุณต้องเอาแมวมาคืนภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เขาถึงติดต่อกลับมาแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวไป รับกันที่สน.เพชรเกษมเพราะถ้าไม่เอามาคืนเนี่ยจะแจ้งความดำเนินคดี ซึ่งผู้หญิงคนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีรายละเอียด ค่ะ
เขาเป็นใครที่ไหนอย่างไรตกลงตำรวจตรวจสอบแล้วเป็นยังไงบ้าง
แต่เอาเป็นว่าไม่ใช่แค่เคสของคุณอิสรพรที่ให้แมวไปเท่านั้นนะ
คือพอนางสาวอิสรพรกับพี่สาวที่เป็นสัตวแพทย์นะครับแล้วก็มีสัตวแพทย์หญิงพัทรนันสัจจารม
แล้วก็ได้ประกาศกันว่าใครรู้จักผู้หญิงคนนี้แล้วเคยถูก กระทำแบบนี้มีเหตุแบบนี้เอามาเจอกันเนี่ย
มีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับชื่อว่านางนพรัชคำบุรณวิทย์ ก็มาบอกว่าเธอก็เป็นหนึ่งในผู้เสียหายเหมือนกัน
เพราะว่าดีเจสาวคนนี้รับแมวจากเธอไปสองตัว ดีเจผู้หญิงคนนี้ บอกกับ คุณนพรัตน์ว่าขอแมวตัวผู้สีดำหางยาวเธอก็ส่งรูปไปให้ดูนัดหมายเวลากัน
แต่ดีเจคนนี้บอกว่าจะเอากล่องแมวมาใส่น้องแมวเนี่ยเธอจึงไม่ให้เพราะปกติคนเลี้ยงแมวจะใช้เป็นตะกร้าสำหรับใส่แมวโดยเฉพาะ
แต่นี่จะเอากล่องมาใส่ ดีเจสาวคนนี้ ก็กลับบอกเธอว่าถ้างั้นก็ซื้อตะก้าใส่แมวให้ด้วยนะ
คือซื้อซื้อเพิ่มเลยละกันเดี๋ยวจ่ายตังค์เพิ่มอะ เธอก็อะทำให้จากนั้นก็ส่งน้องแมวให้เมื่อสิบแปดตุลาคมก็หลังจากวันที่เอาจากคุณอิสรพรไปสิบเจ็ดตุลาคมนะวันเดียวเอง
แล้วก็หายไปเลยเช่นกันจนมาเห็นโพสต์ที่เกิดขึ้นอะเขาก็เลยเดินทางมาสมทบกันที่สอนอเพชรเกษ
เอาเอาน้องใส่ตะกร้าทั้งสองตัว แล้วก็ผูกเชือกอย่างแน่นหนา ทั้งปากตะกร้าทั้งสี่ด้าน แล้วก็รวมถึงตัวน้องด้วยจะผูกสะพายแร่งแล้วผูกมัดกับตัวตะกระด้านข้างตะกร้าอีกทีหนึ่งเพราะกันหลุด
ถ้าไปถึงบ้านแล้วยังไงช่วยอัพรูปให้มาให้ดูหน่อยนะว่าเออน้องปลอดภัยทั้งคู่แล้วเมื่อถึงบ้านเขาก็รับปาก
ก็เลยมานั่งนั่งอ่านเฟซอ้าวเจอเฟซของหมอ โพสต์ภาพอ้าวชิบหายแล้ว ก็บอกชิบหาย
คืนนั้นนอนไม่หลับทั้งคืน

เพราะว่าเฉพาะของ คุณนพรัตน์เนี่ยสองตัว
เธอบอกว่าสองตัวพยายามติดต่อดีเจสาวคนนี้
แต่เธออ้างว่าแมวตัวนึงเนี่ยมันหายไปแล้ว
ระหว่างพาไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาล
แต่จากการสอบถามเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล
บอกว่าไม่จริงไม่มีแมวมาตรวจสุขภาพ
ก็พยายามติดต่อดีเจสาวคนนี้จนล่าสุด
แมวคืนมาตัวเดียวอีกตัวนึงยังไม่รู้เลยอยู่ไหน

ทีนี้ทางด้านสัตวแพทย์หญิงพัทรนันก็บอกนะคะว่า

ยืนยันเลยว่าเป็นการตายผิดธรรมชาติ
แมวถูกกระทำอย่างผิดธรรมชาติหลายที่เลยค่ะ

ยืนยันเลยว่าแมวตัวนี้ไม่ได้ถูกรถชน
หรือถูกสัตว์ใหญ่กัดจนตายอย่างแน่นอน
การตายของน้องผิดธรรมชาติแน่นอนนะคะ
น้องเนี่ยน่าจะตายมาแล้วประมาณ

วัน สองสามวันเพราะว่ามีการ ย่อยสลาย เป็นการเสื่อมสภาพของเนื้อเยื่อแล้วนะคะ
อวัยวะช่องท้องค่ะ แล้วก็ขาหลัง เนื้อเยื่อขาหลังกล้ามเนื้อขาหลัง หาง
ที่หายไปส่วนที่ยังอยู่จะเป็นของปอดแล้วก็หัวใจ
เป็นไปได้ไหมครับมีรอยสัตว์อื่นมากัดมาแทะ
ไม่มีรอยของการ ฉีกลักษณะของเขี้ยวสัตว์นะคะไม่เจอไม่เจอรอยเขี้ยวสัตว์
บริเวณท้อง ตรงนี้หมอขอยังไม่ตอบนะคะแต่รู้ให้การว่า
ตำแหน่งของอวัยวะที่ท้องนะคะแล้วก็กล้ามเนื้อขาหลังเนี่ยมีการโดนเอาไป
การกระแทกมีค่ะแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้รุนแรงมากเหมือนกับรถทับ
แรงกระแทกนั้นพอจะเป็นสาเหตุให้เสียชีวิตไหมหมอไม่ยืนยันค่ะแต่น่าจะทำให้นิ่งนิ่งได้
ซึ่งพันตำรวจโทสุนทรมาลาเวศรองผู้กำกับการสืบสวนสนเพชรเกษมก็บอกนะคะว่า
เข้าตรวจค้นบ้านพักย่านทวีวัฒนา ซึ่งบ้านหลังนี้เป็นบ้านของพ่อแม่ของดีเจสาวที่ถูกกล่าวหา
ครับ ก็ไม่ได้เจอหลักฐานหรืออุปกรณ์อะไรที่เกี่ยวข้องกับการทารุณกรรมสัตว์เลย อืม
ทีนี้พอตรวจค้นบ้านพ่อแม่เสร็จก็ไปตรวจค้นคอนโดมิเนียมย่านวงเวียนใหญ่
ครับ อันเนี้ยเป็นคอนโดของตัวดีเจสาวที่พักอยู่เลย อืม
สิ่งที่เจอเนี่ยเห็นแค่กระบะทรายอาหารแมวปกติธรรมดา
ไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆที่บ่งบอกว่ามีการทารุณกรรมหรือว่าฆ่าแมวตามที่ถูกกล่าวหาเลย
ซึ่งการตรวจค้นทั้งสองจุดเนี่ยมีผู้ถูกกล่าวหานำเจ้าหน้าที่เข้าค้นด้วย
ก็คือดีเจสาวนี่แหละเป็นคนพาตำรวจไปอ่า
สำหรับการดำเนินคดีตอนนี้ก็เลยยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาหรือว่าออกหมายจับ
เพราะยังอยู่ในขั้นตอนของการรวบรวมพยานหลักฐานนะคะ ครับ
ทำไมจิตใจแบบนี้ตรวจสอบประวัติไปเนี่ยนะคะก็เป็นเธอเคยเป็นล่ามอาสานะ
ขององค์กรสำคัญหลายแห่งที่เกี่ยวข้องกับการรณรงค์ยุติความรุนแรง
ก็คือเวียนไปเปิดตามที่ต่างต่างอ่า
คนบอกว่าเคยเจออยู่ที่ร้านแถวทองหล่อด้วย ครับ

ผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์เพราะเขาเห็นเรื่องนี้

เขาเป็นคนที่ทารุณกรรมแมว
ทารุณกรรมสัตว์จนมันตายในสภาพแบบนั้น
เขาแค่เอาซากแมวมาส่งตัวหนึ่ง
กับเอาแมวเป็นอีกตัวนึงมาส่งคืนเจ้าของ

มีคนให้ข้อมูลบอกว่าผู้หญิงคนนี้เป็นโรคจิต

บอกว่าจะไล่ขอแมวไปทุกเพจทุกบ้าน
รับน้องแมวจรไปแล้วก็เอาไปทุบเอาไปฆ่าทิ้ง
ควักอวัยวะของแมวออกไปหมดเลย
ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรแต่ต้องไม่ปกติแน่
แล้วแบบนี้ทำไมคนที่เป็นคนที่อยู่ที่บ้าน
คนที่เป็นคนที่อยู่ในครอบครัวเดียวกัน

ก็เลยส่งข้อมูลเอามาเพื่อเตือนภัยอะไรประมาณอย่างนี้
คือกลุ่มนึงบอกว่าต้องโรคจิตแน่
อีกกลุ่มนึงก็บอกว่าอาจจะไม่ได้โรคจิต
แต่อาจจะไปผัวพันเรื่องเกี่ยวกับดาร์กเว็บ
คือดาร์กเว็บเนี่ยมันเหมือนถ้าเปรียบเทียบง่ายเหมือนตลาดมืดอะค่ะ
เป็นเว็บด้านมืดที่เราอาจจะไม่ได้สามารถเข้าถึงได้
เขาบอกว่าเรื่องดาร์กเว็บเนี่ยมันก็คือโลกอินเทอร์เน็ต

แล้วก็ไม่สามารถค้นหาเจอได้บนเว็บไซต์ค้นหาข้อมูลทั่วไป
เพื่อจะเอาไปทำอะไรสักอย่างไปแลกกับของในดาร์กเว็บอย่างนี้หรอ
คือจะบอกว่าในดาร์กเว็บเนี่ยมันจะมีที่ไปหาข้อมูลมานะ
ถ้าเปรียบเทียบง่ายที่เราเคยนำเสนอข่าวไปก่อนก่อนหน้านี้
มันก็จะมีกลุ่มลับอาจจะเป็นกลุ่มไลน์

ที่เขาจะมีการปล่อยผ้าโป๊ะแล้วก็แลกเงิน
ถ้าถอดเสื้อจะให้เท่านี้ถ้าทำอย่างอื่นให้เท่านี้
ที่ก่อนหน้านี้เคยนำเสนอข่าวไปดาร์กเว็บก็เหมือนกัน

คือมีการทารุณกรรมไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์ก็ตาม
อย่างเช่นสมมุตินะ สมมุติว่า ถ้าคุณ ทารุณแมว
ฆ่าแมวทำร้ายแมวให้เห็น ก็จะจ่าย
หรือคุณมีเครื่องในแมวอะไรให้เห็น
มันจะมีออเดอร์มาอย่างเช่นคือเข้าล็อกอินเข้าไปในห้องแชทใช่ไหมคะ
เข้าไปเสร็จปุ๊บก็จะมีคนออเดอร์มาแล้วว่า
ทุบท้องมาหน่อยให้สองพันแบบนี้
หรืออาจจะตัดขามันหน่อยให้ห้าพันแบบนี้
มันก็จะมีคนที่ส่งเหมือนเป็นคำสั่งเข้ามา
แล้วก็บอกจำนวนเงินว่าถ้าทำให้จะจ่ายเท่านี้
ถ้าทำแบบนี้จะจ่ายเท่านั้น คนที่เปิดเป็นวิดีโอเหมือนเว็บแคมอะค่ะ
ก็จะทำแล้วเงินก็จะโอนเข้ามา
ทีนี้สกุลเงินมันเป็นสกุลเงินดิจิทัลที่เราคุ้นเคยกัน
ก็คือบิตคอยน์นี่แหละ อันนี้คือ dark web ที่มันมีอยู่จริง
แล้วมันก็มีการใช้เรื่องราวแบบนี้ในการในการที่จะเข้าไปหา
จะว่ากำไรก็ไม่ใช่ก็คือหาเงิน
แล้วมันมีถึงขั้นเรื่องของการซื้อขายยาเสพติดก็อยู่ในนี้
เรื่องของการซื้ออาวุธเถื่อนก็อยู่ในนี้
เรื่องของการจ้างมือปืนก็อยู่ในนี้หมดเลย
ผู้ชายที่ท่านเห็นในคลิปเมื่อสักครู่นี้เขาเป็นกลุ่มคนรักแมวนะ
ที่เขาออกมาให้ข้อมูลนะครับไม่เกี่ยวกับกลุ่มดาร์กวกดาร์กเว็บอะไรที่
ไปทารุณแมวรั่วไปอยู่ในตลาดเถื่อนตลาดมืดอะไรไม่ใช่นะฮะ
เป็นคนที่มาเล่าให้ฟังถึงเรื่องดาร์กเว็บนี่แหละว่ามันคืออะไร
ซึ่งเขาสันนิษฐานกันว่าผู้หญิงคนนี้ดีเจสาวคนนี้ที่รับแมวไป ค่ะ
อาจจะเอาไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งผ่านทางพวกดาร์กเว็บเว็บมืด ตลาดมืดอะไรพวกนี้ใช่ค่ะ
แล้วเขาก็บอกด้วยว่ามันไม่ใช่เว็บที่เราอยากจะเข้าไปดูก็เข้าไปดูได้
มันจะมีการเข้ารหัสเข้าไปอีก ซึ่งมันก็จะเป็นกลุ่มคนเฉพาะเนี่ยค่ะที่จะสามารถเข้าไปได้
ก็ต้องสอบสวนสืบสวนกันต่อใช่ไหมว่าตกลงแล้วมันเกิดอะไรกันขึ้นแน่
เพราะจะว่าไปถ้าจะขยายผลเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยตามข้อมูลที่มีคนให้ข้อมูลบอกว่ามันไม่ใช่แค่แมว
ใช่มันมีหลายอย่างอะค่ะใช่ไหมคือมีทั้งอย่างที่บอกว่ามีทั้งสัตว์คนก็มี
พวกสิ่งที่ผิดกฎหมายทุกอย่าง เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมันไม่ขึ้นกับอะไร ไม่ได้ขึ้นกับรัฐบาล ไม่ได้ถูกตรวจสอบได้ง่าย ๆ แล้วก็ไม่สามารถที่จะบ่งชี้ตัวตนได้ คือทุกคนเข้าไปไม่จำเป็นต้องเปิดเผยว่าเราคือใคร อืมครับ อืม
มันทำอะไรก็ได้เขาบอกว่าเปรียบเหมือนนรกบนโลก
มีอะไรอีกหลายอย่างที่เรายังไม่รู้นะครับคุณผู้ชมครับ